คุณผู้ชมคะในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเยียนราษฎรในจังหวัดชัยนาทถึง สาม ครั้งด้วยกันนะคะ
แต่ละครั้งก็เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับราศดรในพื้นที่
รวมทั้งติดตามการก่อสร้างเขื่อนเจ้าพระยาด้วย แล้วก็ช่วยเหลือประชาชนที่ประสบเหตุวาตภัย
ทำให้ชาวชัยนาธทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ติดตามได้จากรายงาน เจ็ดสิบเจ็ด ตามรอยพระบาทค่ะ
แม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลผ่านจังหวัดชายนาฏเป็นเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
โดยเรือพระที่นั่งจอดเทียบท่าวัดธรรมามูล ทรงพระดำเนินขึ้นไปบนเชิงเขาเพื่อสักการะหลวงพ่อธรรมจักร พระพุทธรูปเก่าแก่ศิลปะประยุกต์ ช่วงสมัยเชียงแสนตอนปลายถึงสุโขทัยตอนต้น
เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัด ประดิษฐานอยู่ด้านหน้าวิหารหลวงพ่อโต
ถือเป็นนัยยะสำคัญว่า ยี่สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จพระราชดำเนินไปถึงเมืองชัยนาทแล้ว
ประสบกนิกรต่างปลื้มปิติ ด้วยเป็นครั้งแรกที่รอยพระบาทประทับลงบนผืนแผ่นดินแห่งนี้
อายุแปดขวบ ชาวบ้านได้มารับเสด็จ
มีผลไม้อะไรต่ออะไรมาถวาย
พระองค์ก็ แจก ขวัญถุงให้เป็นเหรียญ
ก็ให้ยายผมหนึ่งถุงยายก็ไปให้ลูก

เสด็จพระราชดำเนินไปทรงสักการะ
พระบรมศารีริกธาตุ ณ วัดพระบรมธาตุวรวิหาร
เสด็จพระราชดำเนินโดยเรือพระที่นั่ง
ไปทอดพระเนธการก่อสร้างเขื่อนเจ้าพระยา
ซึ่งเป็นพระราชกรณียกิจหลักในครั้งนั้น
เพราะเป็นโครงการที่ริเริ่มมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ ห้า
โอกาสนี้ยังได้ทรงประทับพักแรมที่บ้านรับรองหนึ่งคืน
เมื่อการก่อสร้างเขื่อนเจ้าพระยาแล้วเสร็จ
เสด็จพระราชดำเนินไปจังหวัดชายนาฏเป็นครั้งที่สอง
เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อย

ส่งเสริมการกสิกรรมให้แก่ชาวชายนาฏ
และหลายจังหวัดในเขตภาคกลาง
เจ้าพระยาเนี่ยเป็นเขื่อนทดน้ำขนาดใหญ่

บางคนใช้คำว่า รัชกาลที่ห้าทรงคิด

พระบรมอัยกาคือปู่คือรัชกาลที่ห้า
ทรงคิด และก็พระราชนัดดาคือในหลวงรัชกาลที่เก้า
สามารถ ทรงสร้างจนกระทั่งสำเร็จ

ก็จะช่วยลดปัญหาการเกิดอุทกภัยได้ด้วย
มีความอุดมสมบูรณ์มีน้ำไว้กินไว้ใช้
ครั้งที่ สาม ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เสด็จพระราชดำเนินไปที่วัดเนินทาน
ตำบลเสือโฮก อำเภอเมืองชัยนาท

เพื่อเยี่ยมราชดรที่ประสบวาตภัยพัดถล่มจนโบสถ์พัง

มีพระราชกระแสรับสั่งให้สร้างโบสถ์หลังใหม่ทดแทน
เพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
ปัจจุบันชาวบ้านจะเรียกโบสถ์หลังนี้ว่าโบสถ์ในหลวง
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่ทรงช่วยเหลือราศดรที่ประสบวัตภัยในครั้งนั้น

ห่วงพระสกนิกรของท่านที่เดือดร้อน
ตอนที่วาตภัยมาเนี่ยหรือพายุมาแรงๆอะไรเนี่ย
ในหลวงท่านพระราชทานเงินส่วนพระองค์ท่าน
มาแล้วก็ให้ทางจังหวัดมาจัดการว่า
บ้านหลังไหนสังกะสีเสียหายไปกี่แผ่น
ไม้พังหรือเปล่าหักหรือเปล่า
ทางทางหน่วยราชการก็มาเอามามอบให้
ทั้งสามครั้งที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เสด็จพระราชดำเนินเยือนถิ่นชัยนาท
ล้วนแล้วแต่เพื่อบำบัดทุกข์อย่างความผาสุก
ได้อยู่อย่างร่มเย็นใต้ร่มพระบารมีจวบจนปัจจุบัน
องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทนะคะ
ก็ได้น้อมนำพระราชดำริของ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะ
มาใช้ในการปฏิบัติงาน
โดยการน้อมนำพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย

เช่นเราก็เอาพื้นที่เนี่ยมาลองทำนา
แล้วก็มาปลูกผักพวกพริก พวกมะเขือ พวกข้าวโพด พวกถั่วฝักยาว
ผลผลิตที่ได้นี้เดี๋ยวเราก็จะให้เอาไปทำอาหารกลางวันกัน
และบางส่วนก็ให้สามารถนำกลับไปบ้านได้เพื่อไปเลี้ยงครอบครัว
การกระทำทุกอย่างเนี่ยทุกคนทำด้วยใจ
ระเบิดมาจากข้างในทุกคนที่นึกอยากอยากจะทำก็บอกต้องทำ
เราจึงได้เกิดโครงการนี้ค่ะ
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย